ในวันพรุ่งนี้นะคะทางกรมศิลปากรจะจัดพิธีบวงสรวงการก่อสร้าง
และยกเสาเอกพระเมรุมาตร
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีเลิกเวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ
เสาเอกพระเมรุมาตรที่มีขนาดความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร
น้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ ตัน ถูกนำมาติดตั้งไว้บริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีบวงสวงการก่อสร้าง
และยกเสาเอกพระเมรุมาตร
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ที่บริเวณท้องสนามหลวงทางด้านทิศใต้
โดยกรมศิลปากรได้กำหนดปฐมฤกษ์ สิบนาฬิกาหนึ่งนาที

เพื่อบวงสวงการก่อสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ

ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะเป็นผู้ปิดทองผูกผ้าที่เสาเอก
และถือสายสูตรเพื่อยกเสาพระเมรุมาตรขึ้น
ชัยมงคลคาถาเป็นอันเสร็จพิธี
ทั้งนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีบวงสวง

ก็จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการดำเนินงานของกรมศิลปากร
ณโรงขยายแบบอีกครั้งหนึ่ง